คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปที่หน้าสถานทูต เยอรมนีประจำประเทศไทยนะฮะ
เพราะว่ากำลังจะมีการยื่นหนังสือกันนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่มีตัวแทนสามคนของกลุ่มราศดรเข้าไปภายในสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะครับ
เพื่อพบกับนายเกรออกนะครับ
ซึ่งเป็นท่านทูตของสถานทูตแห่งนี้โดยสามคนที่เข้าไปมี
น้องมายพัสรวดี มีนายไผ่จตุพัฒน์และนายวรินทร์แคทริกที่เข้าไปภายในสถานทูตนะครับ
ซึ่งการเข้าไปในครั้งนี้เป็นการเข้าไปพูดคุยและยื่นหนังสือให้กับเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
ได้รับรู้รับทราบถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรถึงเหตุผลที่ต้องมารวมตัวกันและก็มาชุมนุมกันบริเวณด้านหน้าสถานทูตในวันนี้นั่นเองนะครับ
เมื่อสักครู่กิจกรรมด้านบนเวทีซึ่งตอนนี้มีกลุ่มของ มีกลุ่มของน้องเกดนะครับ
นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนั้น
มีการออกมาบอกถึงสิ่งที่จะทำที่เกิดขึ้นในวันนี้
นะครับสามคนที่เข้าไปอย่างที่บอกครับมีนางสาวมายพัสรวดีธนกิจวิบูลผล
นายไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาแล้วก็นายวรินแคททิก
ซึ่งนายวรินทรแคททิกนั้นเป็นกลุ่มที่ล่ารายชื่อ
ให้มีการตรวจสอบสถาบันนั่นเอง
นะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้คุณผู้ชมครับระหว่างที่รอทั้งสามคนเข้าไปกับคุยกับท่านทูตแล้ว
บริเวณด้านหน้าคุณผู้ชมครับจะเป็นการจัดกิจกรรมบริเวณถนนสาธรณ์ใต้
ด้านหน้าสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
ซึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะตอนนี้ก็คือเป็นการอ่านแถลงการ
ซึ่งเมื่อสักครู่มีการแจกแถลงการให้กับสื่อมวลชนให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้
และจะมีการอ่านแถลงการพร้อมๆกัน ในเวลาประมาณสิบนาทีหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
โดยณตอนนี้มีความพยายามที่จะเกลี่ยพื้นที่บริเวณจุดนี้ด้านหน้าสถานทูตนะครับ
ให้เป็นพื้นที่ของเวทีกิจกรรมที่เกิดขึ้นซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยต้องรอทั้งสามคนเข้าไปในสถานทูต
ว่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีในการพูดคุยกับท่านทูต ด้านในของสถานทูตนะครับ
ด้านขวามือของผมคุณผู้ชมครับ ทั้งสามคนเข้าประตูนี้เข้าไปภายในสถานทูตนะครับ
โดยมีตำรวจยศพลตำรวจตรีเป็นคนนำเข้าไปซึ่งบริเวณพื้นที่นี้มีทั้งตำรวจตะเวนชายแดน
มีตำรวจภูทรภาคมีตำรวจนครบานที่ยืนคอยคุ้มกันอยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งบริเวณด้านในคุณผู้ชมครับ มีตำรวจที่สวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ
มีโล่แล้วก็อย่างที่บอกไปมีรถของตำรวจตะเวนชายแดนหลายสิบคันที่จอดริมถนนด้านหน้าสถานทูต
ซึ่งเป็นการจอดชิดชิดกันไม่ให้มีใครที่จะเข้าไปอยู่บริเวณฟุตบาทที่จะเข้าสู่ด้านในสถานทูตได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ณขณะนี้มีการนำป้ายข้อความที่ขึ้นไว้แผ่นสีดำๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคาดว่าจะมีการนำป้ายข้อความขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ทางกลุ่มสตาฟอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับว่า
ข้อความอีกข้อความหนึ่งที่จะขึ้นข้อความนั้นเป็นข้อความอะไรคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับด้านหน้าของถนนสาธรใต้ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกตอนนี้เต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้นะครับ